คุณผู้ชมมาดูวัยรุ่นผู้ชายคนนี้หน่อยดีกว่าเขาเข้าวัดค่ะ
ไม่ได้เข้าไปทำบุญนะคะไปทำบาปค่ะ
คือไปขโมยของในวัดไปขโมยพระพุทธรูป
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะ
มีคนมาขโมยพระพุทธรูปอยู่ที่นี่เลย
วัดไอยิการามที่ตำบลลำผักกุด
พระก็เดินเข้าไปถามโยมโยมทำอะไร
ปกติเวลาที่ขโมยเห็นพระเข้ามาถามแบบนี้ต้องกลัวไง

พระจริงเนี่ยกลัวเพราะ ว่าเจ้าโจรเนี่ยมันตอบกลับพระไปว่าไงไหม อ้าว

เหรอเออหรือจะเอา เออ

ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้รับแจ้ง
มีคนเข้ามาขโมยพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์แล้วก็มีการข่มขู่พระสงฆ์
ก็เลยไปคุยกับเลขาเจ้าอาวาสวัดอัยการามคือพระสุทธิชัยกิติฐาโน
เล่าให้ฟังนะบอกว่าเมื่อคืนวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คนร้ายเป็นวัยรุ่นผู้ชายเข้ามาในวัดแล้วก็มาขโมยพระพุทธรูปไปหลายองค์เลย
ตอนที่คนร้ายเดินวนเวียนอยู่เนี่ยจังหวะนั้นพระลูกวัดมาถามไง
พอมาถามว่าโยมทำไมเข้ามาดึกคนร้ายก็ขู่ไปแบบที่เล่าให้ฟังค่ะ
ว่าแล้วทำไมหรือจะเอาหลังจากนั้นเอาจริงนะพระก็กลัวไงว่าจะโดนทำร้าย
แล้วเจ้าโจรเนี่ยมันก็เดินออกไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาค่ะที่วัดอายการามเนี่ย
เคยเกิดเหตุการณ์ที่คนร้ายเข้ามาขโมยพระพุทธรูปเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ
ส่วนใหญ่เขาจะเลือกด้วยเลือกเฉพาะพระพุทธรูปที่เป็นทองเหลือง
คือทางพระลูกวัดก็คิดว่าคงจะเอาไปชั่งกิโลขายตามร้านของเก่า
พอมันเกิดเหตุรอบนี้อีกเนี่ยนะคะ
เจ้าอาวาสก็เลยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่วัดเนี่ย
เอาหลักฐานคือกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความไปร้องทุกข์ที่สพธัญบุรี
ให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าที่ผ่านมาที่วัดอายิการาม

จะเป็นเจ้าโจรคนเดียวกันกับรอบนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับไม่กลัวพระไม่กลัวบาปนะฮะ